คุณผู้ชมเห็นภาพนี้กันไปบ้างหรือยังคะเพราะว่าแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์พอสมควร
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงสายสายที่ผ่านมาที่สอนอสุทธิศาล
มีผู้หญิงคนนึงปีนขึ้นไปแบบนี้นี่คือห้องขังนะคะสูงสามเมตรนะคะ
แล้วไปเกาะอยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมงนะคุณภาคภูมิไม่ได้อยู่แป๊บ
ตอนนั้นน่ะตำรวจเขาตกใจกันเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะเขาปีนปุ๊บปั๊บขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย
ไม่ไม่อันนี้คือแบบ เรื่องจริงเรื่องจริงผู้ต้องหาจริง นี่เรื่องจริงใช่ไหม
แล้วเกาะอยู่แบบนั้นเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมง
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะจู่ปีนลูกกรงขึ้นไป
นี่ค่ะลูกกรงเนี่ยก็ความกว้างต่อร่องประมาณยี่สิบเซน
สูงสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ปีนขึ้นไปขอบด้านบน
ความสูงจากพื้นไปถึงจุดที่เธอปีนขึ้นไปเนี่ยนะสามเมตรนะ
แล้วก็ตะโกนร้องบอกเจ้าหน้าที่ว่าขอปืนคืน
ขอโทรศัพท์มือถือหน่อยจะติดต่อญาติแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำตามคำขอ
เธอก็อลวาดตะโกนไปเรื่อยอะค่ะแล้วอยู่ค้างอยู่แบบนั้นนะคะ
ไปเป็นชั่วโมงแล้วเธอเริ่มหน้ามืดเหมือนจะตกลงมาอืม
ตำรวจสิบเวรก็เลยต้องวิทยุเรียกกู้ภัยนำเบาะลมมารองเอาไว้ที่พื้น
กลัวว่าเธอจะตกลงมานะคะผ่านไปสองชั่วโมง
คุยแล้วคุยอีกเกลี้ยกล่อมแล้วเกลี้ยกล่อมอีก
พยายามบอกให้เธอลงมาเธอลงมาเถอะเธอก็ไม่ลง
กู้ภัยเลยถึงขั้นต้องปีนขึ้นไปไปชาร์จตัวและเอาตัวเธอลงมาค่ะ
นี่นะคะโอ้โหพอเอาตัวลงมาได้เนี่ยนะครับ
นางสาวฝนคนนี้ตำรวจจับใส่กุญแจมือเลยโอ้โห
จะได้ไม่ต้องปีนขึ้นไปอีกนะคะเพราะมันก็ อันตรายนะคะสองชั่วโมง
สองชั่วโมงค่ะเบ็ดเสร็จแล้วอะค่ะ อยู่ได้นานมากนะ
นะสองชั่วโมงเนี่ย แต่สุดท้ายคือมันอันตราย
มันเสี่ยงไปหมดไม่รู้ว่าเธอจะเป็นลมหน้ามืดร่วงลงมาเมื่อไหร่
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปเอาเบาะมารองไว้ข้างล่างแบบนี้
ครับพอลงมาได้ใส่กุญแจมือเธอยังไม่หยุดนะคะ
คือเธอก็ยังร้องตะโกนด่านั่นด่านี่เนี่ยค่ะแล้วก็มีคนอื่น
เดินผ่านห้องขังห้องไหนตะโกนคุยกับทุกห้องเลย
ขอความช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตะโกนกรีดร้องอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะคะ

ตำรวจ คนที่เขาไปแจ้งความทุกคนที่ไปโรงพักเขาก็ตกใจกันหมด
อยู่ดีมีเสียงกรีดร้องอยู่แบบนี้ตลอดเวลา
มีทนายอาสาประจำโรงพักค่ะ
เป็นคนกลางไปคุยนะคะ
เพราะผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่คุยกับตำรวจ
เดี๋ยวลองดูนะคะทนายอาสาคนนี้ไปคุยแล้วจะเป็นยังไง
ก็กลัวว่าตำรวจจะไปแกล้งเขาแต่จริงนะผมก็เป็นทนายความนะผมไม่
ทนายผมก็เข้าไปนะฮะว่าไม่มีอะไรใจเย็นเพราะว่าอย่าเป็นอย่างนั้นเลย
เพราะปีนอย่างนี้ถ้าเกิดจับนานหน้ามืดมันจะตกลงไป

ผมไม่ด่าหรอกครับผมนะพูดดีแต่ว่ากับตำรวจนะครับ

มือมือสองมือนี้จับอย่างนี้แล้วก็ขานี่ไปเอาอีกอันขานี่งอยอีกอันหนึ่ง
แล้วก็หน้าลงไปอย่างนี้ฮะแล้วข้างล่างก็เป็นพื้นซีเมน

มันก็ประมาณสักหนึ่งประมาณสักสามเมตรกว่า
ทีนี้นะคะทางรองผู้กำกับสนสุธิศาลค่ะ

บอกว่าก่อนที่นางสาวฝนจะโดนจับอะค่ะ

แต่เธอขอพักก่อนจ่ายเงินทีหลัง

พนักงานที่โรงแรมก็เลยบอกว่าไม่ได้

ถึงจะให้เข้าพักนางสาวฝนก็เลยไม่พอใจ
ด่าพนักงานโรงแรมหยิบข้าวของที่อยู่แถวนั้นคว่างปลาใส่
คว่างปลาใส่พนักงานปลาใส่คอมพิวเตอร์
โทรศัพท์ที่อยู่ที่จุดบริการลูกค้าด้วยนะคะก็ได้รับความเสียหายไปด้วย
แล้วเธอเดินอ้อมเคาน์เตอร์ไปทำร้ายร่างกายพนักงานโรงแรมอีกต่างหาก
นี่คือสิ่งที่เธอทำก่อนจะโดนจับนะคะ
จากนั้นเนี่ยนางสาวฝนก็ไปสอนอสุทธิศาลกลายเป็นว่านางสาวฝนไปแจ้งความ
กล่าวหาพนักงานโรงแรมบอกว่าพนักงานโรงแรมพูดจาไม่ดีบริการไม่ดี
ตำรวจก็เลยเชิญตัวพนักงานโรงแรมมาสอบปากคำ
แต่พนักงานโรงแรมไปให้ข้อมูลกับตำรวจว่าโอ้โหนางสาวฝนให้ข้อมูล
ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงเลยจริงจริงพนักงานโรงแรมต่างหาก
ควรจะแจ้งความดำเนินคดีนางสาวฝนเพราะว่าโดนด่าโดนเครื่องของใส่
โดนทำร้ายร่างกายทีนี้ค่ะนางสาวฝนก็เลยโดนแจ้งข้อหาไป
โดยทางพนักงานโรงแรมบอกว่าพนักงานต้องแจ้งนางสาวฝน
ไม่ใช่นางสาวฝนไปแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงาน
ก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์สองข้อหานะคะ
ระหว่างแจ้งข้อหาเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าเอ๊ะนางสาวฝนท่าทางไม่ค่อยดีแล้ว
เมาหรือเปล่าหรือยังไงดูแปลกตรวจหาสารเสพติดสักหน่อยดีกว่า
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลสักหน่อยดีกว่า
แต่ปรากฏว่าตรวจปัสสาวะเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสีม่วงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีแอลกอฮอลในร่างกายด้วยนะคะ
แต่ทำไมถึงคลุ้มคลั่งแบบนั้นตำรวจก็เลยเดี๋ยวขอไปค้นในรถก่อน
ไปเจอปืนค่ะปืนอยู่ในกระเป๋าผ้าสีเขียวที่ลิ้นชักหน้ารถ
ฝั่งเบาะคนนั่งข้างคนขับ นี่คือรถของนางสาวฝนที่ตำรวจไปค้นแล้วเจอปืน
ก็เลยโดนแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกครอบครองอาวุธปืนนะคะ
นางสาวฝนก็เลยยิ่งโมโหค่ะ บอกว่าตำรวจอะมาแกล้งฉัน ครับ
หาว่าตำรวจกลั่นแกล้ง ทีนี้พอนางสาวฝนอารมณ์เย็นลง
ตำรวจบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมาสอบปากคำกันอีกรอบ
ระหว่างที่ตำรวจพานางสาวฝนไปเข้าห้องน้ำเจ้าตัวก็ก้มหน้าก้มตา
ซุกหน้าไปที่เสื้อของตำรวจหญิงจังหวะนี้นะคะก้มหน้าก้มตาแบบนี้ไม่พูดอะไร
แล้วก็เดินเข้าห้องสอบสวนไปแบบนี้ค่ะ
ทนายความส่วนตัวของนางสาวฝนให้ข้อมูลว่านางสาวฝนคนนี้ทำธุรกิจด้านการท่องเที่ยวอยู่พัทยานะคะ
มาหาเพื่อนที่กรุงเทพแล้วก็เนี่ยค่ะมาก่อเรื่องอย่างที่เล่าให้ฟัง
เรื่องทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรนะคะทนายความบอกทนายเองก็ยังไม่รู้
นางสาวฝนยังไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังเบื้องต้นตอนนี้หน้าที่ของทนายความก็คือ
เดี๋ยวจะเจรจากับทางโรงแรมเพื่อขอชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญให้กับพนักงานโรงแรมนะคะ
คิดว่ามันน่าจะจบที่การไกล่เกลี่ยส่วนข้อหาครอบครองอาวุธปืน
ทางครอบครัวของนางสาวฝนนำหลักทรัพย์เป็นเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมาขอประกันตัวกับพนักงานสอบสวนค่ะ
ผมมาดูเรื่องคดีนิดนึงเรื่องคดีเรื่องอาวุธปืนเรื่องทรัพย์สินที่ที่ทางโรงแรมก็เสียหายหรือไม่ยังไงเนี่ยใช่ไหมมาช่วยเจรจาคุยให้ อ่าแต่เบื้องต้นที่ทางโรงแรมเขาแจ้งมาว่าอะไรเสียหายบ้างคะพี่ ก็มีมีเหมือนกันนะพวกคอมพิวเตอร์พวกที่คอมพิวเตอร์นะมันจะมีคอมพิวเตอร์อยู่
ก็เขาคงไม่เอาความมั้งเล็กน้อยแต่เพียงแต่เคลียร์ค่าเสียหายให้แค่นั้นเอง
ยื่นประกันตัว ยื่น ยื่นประกันตัวที่นี่เลย

ปืนใช่ไหม ปืน อืม ท่านผู้ชมครับ